สาวข้างหลังนะคะมียิปซีมีเนะแล้วก็มีปายสีตางคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักทีเดียวนะเออคุณผู้ชม
เนี่ยดังมากเขาเมาส์มอยกันเรื่องแบบความลับของสาว
สาวตั้งแต่นี่หัวจะหลดเท้าหน้าอกหน้าใจเขาก็มา
นะจ๊ะเออคุณผู้ชม สวยปังขนาดนี้สามสาวดาวเซ็กซี่ยิปซีเนปายค่ะ
มีแพลนจะแต่งงานเร็วนี้เหมือนกันด้วยนะ
โดยสองสาวยิปซีแล้วก็เนสเนี่ยมีแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานไปแล้วค่ะ
เหลือก็แค่ปลายสีตางค่ะที่รอลุ้นว่าเอ๊ะเมื่อไหร่แฟนหนุ่มไฮโซคุณนิก
เจ้าของธุรกิจโชว์รูมรถทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ไหนดีนะ

ล่าสุดค่ะเราได้เจอปายสิตางนะคะ
เลยให้นางคายความลับเรื่องงานแต่งนิดนึงแล้วกัน
รวมไปถึงข่าวลือบ้านแตกที่ว่าปายกับแฟนนุ่มเนี่ยอุ้ยทะเลาะกันแล้วนะจ๊ะ
เอานะคะเรื่องราวเป็นยังไงไปฟังค่ะปายสีตางว่าไงจ๊ะ
ทะเลาะกัน จริงๆเวลาถ่ายทุกครั้งทะเลาะกันทุกครั้งตีกันทุกครั้ง
จนรู้สึกว่าเฮ้ยเรารักกันอยู่ดีเราจะเอาเรื่องนี้มาทำให้มันทะเลาะกันทำไม
ไม่เคยมีใครรู้จริงทะเลาะกันทุก อี พี ไม่เคยบอกที่ไหนเลย
ฝั่งยิปซีว่าไงบ้างคะยิปซีกับแฟนเขาน่ะ
ก็น่ารักอยู่ค่ะเขายังคบกันดีอยู่อันนั้นเขาแบบว่ามีซื้อบงซื้อบ้านเรียบร้อยแล้ว
เขาถูกขอไปก่อนเราแล้วทั้งสองคนเลย
แล้วมีโอกาสจะแต่งกันพร้อมกันไหมสามคนเนี่ย
อ่าน่าจะแยกค่ะ เพราะว่าจริงๆอะเราอะมีคุยกันนะ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวอยาก เอ้ ยจ้ะเอยด้วยความสนิทกันนะคะ ก็ขอให้แบบว่าแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานเร็วๆแล้วกันนะ อืม ใช่แต่ เวลาก็น่าจะไล่เลี่ยกันอาจจะไม่ใช่วันเดียวกันแหละเนาะ